ไปดูที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยากันบ้างนะครับ
ชาวบ้านตำบลแม่ลากำลังเร่งทำคันกั้นน้ำรอบพื้นที่นาข้าวของตัวเอง
หลังจากที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์เพิ่มสูงขึ้น
ทำให้น้ำในคลองบางพระครูไหลย้อนเข้าท่วมทางทุ่งนาที่ปลูกข้าวกันอยู่นะครับ
ทำให้ทุ่งนาของชาวบ้านได้รับความเสียหายจนตอนนี้ชาวนาต้องเก็บเกี่ยวก่อนกำหนดแล้วนะครับ
ไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับกับคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพื้นที่ครับเชิญครับ
กำนันและชาวบ้านตำบลแม่ลาอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะครับกำลังนำรถแบ็คโฮเข้ามาในพื้นที่เพื่อทำแนว
กั้นน้ำหลังจากน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ได้เพิ่มสูงขึ้น
อย่างต่อเนื่องจนทำให้น้ำในคลองบางพระครูไม่สามารถ
ไหลลงสู่แม่น้ำป่าศักดิ์ได้นะครับจนทำให้เอ่อเข้าท่วม
ที่นาของชาวบ้านเสียหายไปแล้วหลายร้อยไร่ครับ หลังจาก
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์เพิ่ม
เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอ
นครหลวงซึ่งเป็นพื้นที่ราบรุ่มต่ำและมีตลิ่งค่อนข้าง
ต่ำนะครับทำให้บางจุดมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้าน
เรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าจันทร์แล้วสามหลังคา
เรือนล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้รับ
รายงานจากผู้นำท้องถิ่นตำบลแม่ลาว่ามีน้ำไหลเข้า
นาของชาวบ้านบางส่วนจนทำให้ต้องรีบเก็บเกี่ยว
ก่อนกำหนด จากการสอบถามกำนันตำบลแม่ลาก็ระบุนะครับ
ว่า น้ำได้เริ่มไหลเข้าที่นาของชาวบ้านตั้งแต่เมื่อ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ
เพิ่มสูงขึ้นทำให้น้ำในคลองบางพระครูไม่สามารถไหล
ลงสู่แม่น้ำป่าศักดิ์ได้ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำลบ
บุรีได้ระบายเข้าสู่ทุ่งแม่ลา
น้ำจึงเอ่อเข้าท่วมที่นาของชาวบ้าน
จนต้องมีการเก็บเกี่ยวก่อนกำหนดกว่าสองร้อยไร่
จากทั้งหมดกว่า ห้าพัน ไร่นะครับ
ประชาชนเสียรายได้ไปเกินกว่าครึ่งเลยทีเดียวครับ

คือว่าจะเสียหายคือว่าเกี่ยวกับเกษตรกรครับ

คือข้าวยังไม่ครบกำหนดที่จะเก็บเกี่ยวครับ

เขียวก็ถูกตัดราคา
ตอนนี้เกษตรกรขายข้าวได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเกวียน
เบื้องต้นได้นำรถแมคโฮเข้ามาทำแนวกั้นน้ำสูงหนึ่งเมตรนะครับ
เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าที่นาของชาวบ้าน
ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่ามีพื้นที่ต้องทำแนวกั้นจำนวนสิบจุด
ซึ่งบางจุดยาวถึงเจ็ดสิบขออภัยครับเจ็ดร้อยเมตรเลยทีเดียวครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์
ณขณะนี้มีปริมาณน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้น
เนื่องจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์มี กักเก็บน้ำมากถึงแปดร้อยสิบสามลูกบาศก์เมตร
หรือร้อยละแปดสิบสี่ของความจุอ่าง
จึงได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที

ซึ่งจะไหลไปรวมกับปริมาณน้ำที่มาจากคลองชายนาฏป่าศักดิ
ที่บริเวณเขื่อนพระรามหกในอัตรา สี่ร้อยสามสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โดยเจ้าหน้าที่จะสามารถบริหารจัดการน้ำให้ผ่านเขื่อนพระรามหก
ในอำเภอท่าเรือได้ไม่เกินหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำ
อย่างอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงเพิ่มกว่าเดิมครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่ตำบลแม่ลา
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งจากนี้จะต้องดูปริมาณฝนกันต่อไปนะครับว่า
จะมีมากน้อยเพียงใดซึ่งหากมีมากนะครับ
แน่นอนว่าจะทำให้พื้นที่แห่งนี้มีน้ำท่วมเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากตำบลแม่ลาอำเภอนครหลวงพระนครศรีอยุธยาครับ